สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและต่างประเทศ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
สถานการณ์น้ำบริเวณเหนือประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยขนาดนี้นะครับ
มีระดับน้ำถึงจุดกักเก็บสูงสุดแล้ว
ทำให้ต้องเปิดประตูระบายน้ำทุกบาน
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับตัวอาคาร
ขณะที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมก็เพิ่มสูงขึ้นกว่า หนึ่ง เมตร
ใหญ่เริ่มไหลเข้าพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่นั่น
จากคุณสราชระวิรังศรีอรุณ
รายงานจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ

นำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาตักเศษไม้
บริเวณเหนือประตูระบายน้ำบ้านหัดสะพานจันทร์อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพื่อให้น้ำนั้นไหลผ่านประตูได้สะดวก
ก่อนที่มวลน้ำก้อนใหญ่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้เช้าครับ

กำลังเร่งตักเศษวัชพืชและกิ่งไม้ขนาดใหญ่จำนวนมาก
บริเวณเหนือประตูระบายน้ำบ้านหัดสะพานจันทร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อให้น้ำนั้นสามารถไหลผ่านประตูได้สะดวก

มวลน้ำก้อนใหญ่ที่ไหลมาจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
จะเข้าสู่ตัวอำเภอศรีสัชนาลัย
และจะมาถึงในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยณขณะนี้นะครับ
น้ำจากจังหวัดแพร่ได้ไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละสิบเซนติเมตร
โดยที่สถานีวัดน้ำวายสิบสี่อำเภอศรีสัชนาลัย
มีน้ำไหลผ่านกว่าแปดร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
และไหลผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลก
กว่าห้าร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เจ้าหน้าที่จึงต้องเปิดประตูระบายน้ำจำนวนสามบานสูงสองเมตร
และอีกสองบานสูงห้าสิบเซนติเมตร
เพื่อให้น้ำไหลลงแม่น้ำยมตอนล่างได้อย่างสะดวก
และไม่กระทบกับตัวอาคาร

ทีมข่าวได้เฝ้าติดตามระดับน้ำในแม่น้ำยม
ในพื้นที่จังหวัดแพร่จนถึงจังหวัดสุโขทัย
ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาจนถึงณขณะนี้
พบว่าทุกจุดสูงขึ้นกว่าหนึ่งเมตร
โดยบริเวณบ้านดอนระเบียงอำเภอศรีสัชนาลัย

มีระดับน้ำสูงถึงเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตร
บริเวณตัวอำเภอศรีสัชนาลัยสูงหกเมตรห้าเซนติเมตร
และบริเวณอำเภอสวรรคโลกสูงหกเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คอยติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
หากปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกสูงกว่า เก้า เมตร
อาจจะเกิดปัญหาน้ำเอ่อท่วมในตัวเมืองได้
ในอดีตเนี่ย ปริมาณน้ำที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูก หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ
ภายใต้เครื่องมือที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนี้เราเอาอยู่
แต่ผมนำเรียนในขณะนี้ว่าเรามีข้อวิตกอยู่สองประการ
ประการที่หนึ่งคือพื้นที่เพาะปลูกที่ยังไม่เก็บเกี่ยว
และพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เราสามารถระบาย
เพื่อตัดยอดน้ำได้เราไม่บริหารจัดการได้ไม่เต็มศักยภาพ
ประการที่สองคือการที่จะระบายลงสู่พื้นที่ตอนล่าง
ซึ่งไหลผ่านตัวเมืองของสุโขทัย
ซึ่งในในสถานภาพเดิมสามารถทำได้

ตรงนี้เป็นสองสิ่งที่เราวิตก
ขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสวรรคโลก
สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งนำกระสอบทรายเข้าไปอุดท่อระบายน้ำลงแม่น้ำยม
โดยเกรงว่าหากน้ำสูงเกินสิบเมตร
จะทำให้น้ำในแม่น้ำยมไหลย้อนกลับเข้าไปท่วมในเขตเทศบาล
เหมือนในปีที่ผ่านมาที่เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่
เช่นเดียวกับประหลัดอำเภอสวรรคโลก
ได้สั่งการให้ตำบลและเทศบาลทุกแห่ง
ไปสำรวจจุดเสี่ยงบริเวณริมแม่น้ำยมและริมแม่น้ำสาขา
รวมถึงได้มีการประสานไปอย่างเทศบาล
ให้จัดเตรียมเรือท้องแบนกระสอบทราย

โดยยืนยันว่าหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพันธุ์
จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเวลาครับ
เจ้าหน้าที่ยังฝากเตือนไปยังประชาชน
เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม
บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเชียงเหนือ
และได้ฝากเตือนไปยังประชาชน
ที่อาศัยอยู่บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำยม
ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน

และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ในเขตเทศบาลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ